ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเตือนภัยก็แล้วกันนะคะ
จันทบุรีค่ะใครที่เป็นช่างมือใหม่เนี่ยต้องระวัง
คือช่างคนนี้เขาก็สตาร์ทเครื่องยนต์
เพื่อดูว่าเครื่องยนต์เสียหรือเปล่า
แต่จังหวะที่สตาร์ทเหมือนกับว่ามันมีน้ำมันรั่วอยู่
แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองดูค่ะ
โอ้โหคือนาทีชีวิตเหมือนกันนะคะเนี่ยนายสุธิพงศ์อายุห้าสิบหกค่ะเห็นไหมคะนี่ไฟลุกพลึบเลยอะ
แล้วติดตามตัวตามเสื้อเนี่ยแล้วก็ลงไปกลิ้งเพื่อจะดับไฟ ก็ได้ยินเสียงตะโกนให้ถอดเสื้อถอดเสื้อ
นี่นะคะนี่สุดท้ายถอดเสื้อ นายสุธิพงศ์อายุห้าสิบหกค่ะ
สตาร์ทเครื่องยนต์ขนาดเล็กไฟลุกท่วมเลยแล้วก็ไปติดกับเสื้ออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ก็ลุกขึ้นวิ่งกลิ้งกับพื้นภรรยากับชาวบ้านอยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันดับไฟ
ก็คนเจ็บก็เจ็บเล็กน้อย วันนี้เราเลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของคนเจ็บ
อยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี ก็เปิดเป็นร้านค้าและร้านซ่อมเครื่องยนต์ค่ะ
นายสุธิพงศ์คนเจ็บบอกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าๆ ยี่สิบห้า สิงหาคมซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่เอาไว้ใช้ในการเกษตรนะคะ
จริงแล้วก็ซ่อมบ่อยนะก็เป็นช่างนี่แหละก็ซ่อมตามปกติก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็จะลองดูว่าหัวเทียนทำงานหรือเปล่า ดึงปลั๊กหัวเทียนออก แล้วก็เอาไปไว้ที่แท่นเครื่องแทน
ดึงสายสตาร์ทเครื่องยนต์ดึงปุ๊บน้ำมันเบนซินที่มันตกค้างอยู่ในกระบอกสูบอะค่ะ
พุ่งออกมาแล้วโอ้โหไฟลุกพลึบเลย นอนโรงพยาบาลไปสองวันนะเนี่ย
แผลไฟไหม้ที่แขนขวาเนี่ยเกือบทั้งแขนนี่ไหมคะพันแผลอยู่
ที่หน้าก็มีร่องรอยที่หูก็โดน
คือตัวนายสุธิพงศ์บอกว่ายอมรับแหละว่าประมาทเอง
แต่เหตุการณ์นี้อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับช่างรุ่นใหม่
ระวังหน่อยป้องกันไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ดูเสื้อที่โดนไฟไหม้นะคะขาดแบบนี้เลย
ตัดสินใจวิ่งแล้วก็ล้มตัวเพื่อจะให้มันดับแต่มันก็ไม่ดับ
ก็เลยตัดใจทีก็เลยเอออย่างนี้ต้องถอดเสื้อ
พอถอดเสื้อมันถึงดับ แต่ช่วงที่ถอดเสื้อเนี่ยโดนโดนจมูกโดนปาก

โอ้โหภรรยาคนเจ็บก็อยู่ในเหตุการณ์คุณน้ำฝนอายุ๕๐
บอกว่าตกใจมากเลยตอนนั้นแต่พอตั้งสติได้ตะโกนให้สามีถอดเสื้อ
เสียงตะโกนในคลิปคือเสียงของภรรยา
แต่สามีคือถอดไม่ได้สุดท้ายคือภรรยาไปช่วยถอดนะคะ
ถึงช่วยได้สำเร็จโอ้โหสามีก็บาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็แหมแขนทั้งแขนเลยเนอะแขนขวาเนอะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันค่ะ